ไปยืนรออยู่ที่หน้าร้านคือขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาจอดที่หน้าร้านจากนั้น
เหมือนที่จะคุยกับคนที่อยู่ในร้านนะคะนี่เป็นภาพนี้นะ
และหลังจากนั้นก็ใช้มีดฟันช่างที่อยู่ในร้านเนี่ย

และคนที่อยู่ในร้านก็มาช่วยกันจับไว้

เขาก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันนะคะวิ่งไปวิ่งมา
สุดท้ายเขาพยายามจะกลับมาที่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ

แต่ช่างก็ตามไปซ้ำอีกแบบนี้

ทิ้งรถจักรยานยนต์ล้มก่อน
รถจักรยานยนต์วิ่งหลบหนีไปนะคะ
ตอนนี้ตำรวจติดตามตัวอยู่นะคะ
นี่เป็นคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

และอีกมุมหนึ่งเป็นคลิปที่ช่างคนหนึ่งในร้านถ่ายเอาไว้
นี่เป็นช่วงที่เขาวิ่งหนีไปแล้วเนี่ยนะคะ
เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ข้อความแบบนี้ค่ะบอกว่ารบกวนเพื่อนแชร์ให้ด้วยนะครับ
พอดีว่ามีคนใช้ดาบฟันช่างในร้าน
ชื่อช่างวัยเป็นบุคคลอันตราย

ช่างโดนฟันอาการสาหัส
บ้านคนร้ายอยู่ที่น้ำน้อย
ฝากพี่น้องช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นโพสต์โพสต์นี้แล้ว

คนที่โพสต์ชื่อว่านายนัทพรแก้วชูเชิด

ก็คือคนที่ถ่ายมุมนี้เนี่ยนะคะ

ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในหาดใหญ่
โดยชายที่ถือดาบมาเขาบอกเขารู้จักด้วยนะ

เหตุการณ์เนี่ยเมื่อวานนี้มีเด็กในร้าน

แต่คิดว่าในเคคงจะโกรธนะคะ

แต่ไม่ทราบว่าเหตุใดนายเคจึงมาก่อเหตุจริง
อันนี้ไม่ทราบอาจจะมีเหตุการณ์อื่นหรือเปล่านะคะ
แต่ทีนี้ไม่เท่านั้นเขาบอกว่าในเค
เคยมาอารวาสที่ร้านหลายครั้ง

เผยแพร่ออกไปมีคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะ

ประวัติของในเคเนี่ยที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะ

ว่ามีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้
ส่วนหนึ่งบอกว่าคนก่อเหตุ
น่าจะมีลักษณะคลุ้มคลั่งสติไม่สมประกอบ
อันนี้คนในโลกโซเชียลเขาไปช่วยกันขุดค้นมานะคะ
บอกว่ามีบัตรผู้ป่วย
ทำให้ตำรวจไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
แม้ว่าจะจับมาเนี่ยแต่ก็ปล่อยไปหลายครั้ง
ก็เลยอยากให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบซิว่าเอ๊ะความจริงเนี่ย
แล้วก็ชนวนเหตุที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ตอนที่ทีมข่าวลงไปเนี่ยอู่ซ่อมรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อยู่บริเวณสี่แยกอู่วัยถนนคลองเปลคลองเตยตัดถนนนวลแก้วอุทิศ
เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ไปเจอกับนายนัทพรซึ่งเป็นคนโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

คุณนัทพรบอกว่าปกติแล้วนายเคคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็จะมานั่งที่ร้านเป็นประจำเพราะว่ารู้จักกับช่าง
คือรู้จักมักคุ้นกันเนี่ยนะคะกับช่างที่อู่แห่งนี้เนี่ย
สาเหตุที่มีเรื่องกันก็เพราะมีช่างคนหนึ่งเดินไปชนในเค
ก็เลยทำให้นายเคเนี่ยเอะอะโวยวายไม่พอใจแสดงอาการค่ะ
ที่สุดแล้วนายสมชายซึ่งเป็นช่างอีกคนที่อยู่ในอู่นั่นแหละ
ก็เลยตัดสินใจไล่ให้นายเคลกลับบ้านบอกกลับบ้านไปก่อน
นี่แหละยิ่งทำให้นายเคนะคะไม่พอใจใหญ่เลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วก็กลับมาพร้อมอาวุธมีด
จะเข้ามาแทงนายสมชายคนที่ไล่เขากลับบ้านนะคะ
จนเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
มาที่ร้านแล้วก็มันมานั่งอยู่ประมาณตรงนี้แล้วก็มีช่างรุ่นน้องเขาเดินไปชน
ใช่พอเขาเดินไปชนปุ๊บแล้วก็ช่างพี่ชายอะเขาบอกว่าเออ
เขาขอโทษแล้วขอโทษแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันไม่พอใจ
แล้วมันก็เลยช่างชายก็ไล่ให้มันกลับไปแล้วพออีกวันนึงเนี่ยมันก็มาก่อเหตุเลยครับพี่
สาเหตุที่ว่าที่ว่ามันไม่พอใจใช่ไหมพี่คือน่าจะเป็นที่ว่าช่างชายไล่มันกลับไปอะครับ
นายสมชายช่างชายที่พูดถึงเนี่ยนะคะเป็นคนที่ในเคเขาไม่พอใจ
สรุปแล้วเป็นคนที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็บาดเจ็บมากที่สุดด้วยนะคะ
ชื่อจริงนายสมชายนามรักค่ะเป็นช่างอยู่ที่อู่นั่นแหละ
ถูกฟันที่ศีรษะสองแผลหน้าผากหนึ่งแผลที่มืออีกหนึ่งแผล
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ
หลังเกิดเหตุทางร้านเนี่ยเป็นตัวแทนเข้าไปแจ้งความที่สภ.หาดใหญ่ตำรวจ
ก็พยายามติดตามตัวในเคมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ที่ในเคเขาทิ้งไว้ที่หน้าร้านเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เรียบร้อยและสรุปสุดท้ายไปตามเจอแล้วนะคะ
ในเคคนนี้สวมเสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ
ไปตามเจอที่บ้านบ้านเขาอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่เอาตัวมาสอบสวนนะคะ
ตามร่างกายเนี่ยยังคงมีบาดแผลฟกช้ำรอยถลอกจากการถูกทำร้ายอยู่เลยค่ะ
มากับพ่อพ่อมาด้วยนะคะซึ่งพ่อเป็นคนให้ข้อมูลบอกว่านายเคเนี่ยมีผู้
มีบัตรผู้ป่วยคลินิกจิตเวชโรงพยาบาลหาดใหญ่
สอบสวนในเคในเคยอมรับว่าวันเกิดเหตุต้องการจะไปเคลียร์กับนายสมชาย
คนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดนี่นะคะเพราะนายสมชาย
เป็นคนที่ไล่เขาออกจากอู่เพราะว่าไปมีเรื่องกับช่างอีกคน
คุณพ่อเปิดเผยอีกเรื่องหนึ่งด้วยบอกว่าลูกชายป่วยทางจิต ยี่สิบ ปีนะคะ
เนื่องจากถูกรถชนและกระทบกระเทือนทางสมอง
รักษามาตลอดเลยดีบ้างร้ายบ้างแล้วแต่อาการ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดนะคะเนื่องจากเป็นผู้ป่วยทางจิตเวช
มีบัตรด้วยแต่อย่างไรก็ตามรอประสานแพทย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ
ถ้าครอบครัวมีผู้ป่วยทางจิตหรือว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ก็ต้องช่วยกันดูแลนะ คะ อืม